ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของราคาข้าวหน่อยกันแล้วกันนะ
ค่ะ นี่เรื่องใหญ่นะฮะของชาวนาไทยนะครับ
ตอนนี้ราคาข้าวเปลือกเนี่ยโอ้โหตกต่ำเหลือเกินกิโลกรัมละห้าบาทอะ
ชาวนาบอกโอ้โหจะเป็นลมนะฮะทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูหลายพื้นที่นะครับว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
แต่ที่สุรินเนี่ยมีคนไปเจอข้าวเปลือกคือตกอยู่เกลือนถนนเลย
คือถ้ารวมกันแล้วเป็นทางยาวไปเนี่ยเกือบหนึ่งกิโลเมตร
น่าจะเป็นตันได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่กลางถนนด้านเกาะกลางเลยนะฮะคือถ้าเป็นชาวนาเขาเอาข้าวเปลือกมาตาก
เพื่อไล่ความชื้นเนี่ยจะไม่อยู่กลางแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถนนเส้นสุรินลำดวนนะครับในพื้นที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
กล้องหน้ารถคันนี้นะครับที่เขาบันทึกเอาไว้ได้
บอกว่าข้าวเปลือกหล่นบนพื้นถนนยาวเกือบกิโลเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเขาก็เอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
คือบอกว่าข้าวใครเนี่ยมากวาดเอาเด้อน่าจะเสียหายเป็นตัน
ข้าวที่หล่นพื้นเนี่ยยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คือบางส่วนรถที่ขับผ่านมาก็เหยียบไปแล้วล่ะนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าของคลิปได้โพสต์เพิ่มนะครับ
บอกว่าภายหลังเนี่ยไปเจอรถต้นเหตุแล้ว
เป็นรถบรรทุกข้าวจอดอยู่ข้างทาง
ไปถามคนขับคนขับบอกโอ้โหก็เพิ่งรู้ตัวนี่แหละว่ากระสอบข้าวที่บรรทุกมาเนี่ยมันรั่ว
เห็นแล้วก็เห็นใจชาวนาจริง คือราคาตกต่ำแล้วตอนนี้เนี่ยมันหล่นอยู่เต็มพื้นถนนหมดเลยอะ นะคะ
ก่อไปโกยตอนนี้ก็แม่ไม่รู้จะได้คืนสักเท่าไหร่นะครับ
ส่วนที่เชียงรายนะครับ วันนี้ตัวแทนชาวนานับร้อยคนรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะครับ
ทวงถามข้อเรียกร้องที่เคยยื่นผ่านผู้ว่าไว้เมื่อต้นเดือนตุลาคม เพื่อขอให้ช่วยเหลือชาวนากรณีข้าวตกต่ำนะราคาข้าวตกต่ำ
ทางประหลัดจังหวัดท่านก็เป็นตัวแทนของท่านผู้ว่านะฮะมารับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับ
ข้อร้องเรียนหลักๆของชาวนาที่เชียงรายเนี่ยถ้าเรื่องของการชดเชยกับพยุงราคาแล้วก็จัดโซนนิ่ง ทางท่านปลัดจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวต้องให้ฝ่ายนโยบายเป็นผู้ตัดสินใจ
ส่วนเรื่องหาผู้ซื้อนอกพื้นที่มาช่วยซื้อข้าว ทางกรมการค้าภายในจะประสานผู้รับซื้อจากนอกพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะจะให้มาจากพิจิตรเนี่ยจะให้ผ่านสหกรณ์เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ช่วยรับซื้อแล้วจะรับซื้อไปถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับทุกผู้ชมครับตลอดทั้งเดือนเพื่อเพิ่มโควต้าค่ะ รับซื้อจากเก้าร้อยตันจากปีก่อนเป็นรับซื้อ
เนี่ยช่วยพยุงให้มันขยับขึ้นมาอย่างน้อยให้ได้สักกิโลกรัมละสิบบาทก็ยังดี ตันหนึ่งยังได้หลักแตะหมื่นนะ อืม
คือชาวนาที่อุดรบอกว่าพอรู้ว่าราคาข้าวมันเหลือแค่กิโลกรัมละห้าบาท
หมดแรงฮะ กว่าจะปลูกออกมาเป็นรวงเป็นเมล็ดเนี่ยมันอาบเหงื่อต่างน้ำ

คืออุดรธานีปีนี้ไม่แรงน้ำก็ไม่ท่วมแต่ต้นทุนมันก็ยังมี
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงค่าแรงเกี่ยวข้าวค่าแรงต่าง
ถ้าราคามันไม่ดีขึ้นกว่านี้เนี่ย
ชาวนาที่อุดรบอกว่าอยากจะมาหาท่านนายกที่กรุงเทพนะฮะ
ซอยชาวนาแหน่เด้อค่ะ สงสารชาวนาแหน่เพราะว่าชาวนานี่มันลำบากหลาย เสือสิได้ข้าวได้น้ำได้มาแล้วก็ถือกถือก ค่าปุ๋ยก็แพง ค่าแรงก็แพงค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ให้ท่านนายก ดูแลชาวไร่ชาวนาเด้อค่ะ โอ้โห ร้องไห้เลยนะฮะ ค่ะ

คือในสภาวันนี้ก็มีการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับเรื่องของราคาข้าวของพี่น้องชาวนาด้วยนะคะ

แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไม่อยู่ไม่ได้ มาตอบไง คะ เขาบอกว่า
มันก็เลยมีบรรยากาศเนี่ยค่ะนายพิเชษเชื้อเมืองพานสสพักเพื่อไทย
หว่าน ข้าวกลางห้องประชุม เลยค่ะ กิโล ละห้าบาทเนี่ยไม่ต้องเอากลับบ้านให้ เขา
บอกว่าไม่ต้องเอากลับบ้าน ข้าวเนี้ย กิโลละห้าบาทเนี่ยไม่ต้องเอากลับบ้านให้เอาหวาน

นะแต่ถ้าคุณหวานโปรยแบบนี้
เก็บเองนะต้องทำความสะอาดเองนะ
คือท่านประธานชวนก็ให้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ได้
แต่เขาก็ทำความสะอาดเองนะคะก็มีสอสอพักเพื่อไทยหลายท่านเลย
ก็มาช่วยทำความสะอาดคือด้วยความที่ว่าสอสอพักเพื่อไทยเขาก็มองว่า
เสียใจแทนพี่น้องเกษตรกร รอสภาเปิด ครับ
อยากจะตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับเรื่องของราคาข้าวที่มันตกต่ำ

ทีนี้ค่ะทางนายจุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เลยบอกว่า
มีมาตรการให้ความช่วยเหลือช่วงที่ข้าวราคาต่ำนะคะ
ชาวนาสามารถเก็บข้าวไว้จะมีเงินชดเชยให้
แล้วเอาข้าวมาขายในช่วงที่ราคาสูง
แล้วก็มีเงินชดเชยให้กับเกษตรกรจากโครงการประกันราคาข้าวอยู่แล้ว

แล้วก็กำลังเร่งเจรจากับจีนให้รับซื้อข้าวตามสัญญา
ก็อยากจะให้ราคาข้าวขยับสูงขึ้นอันนี้คือคำตอบนะคะ
คือวันนี้ที่คุณจุลินหรือว่าคอรมอลไม่ได้ไปสภาเนี่ย

ปดาห์นี้ไม่ได้ประชุมวันอังคารก็เลยมาประชุมวันนี้

ก็เลยให้สัมภาษณ์นักข่าวแทนตรงนี้นะครับ